คราวนี้เป็นการขโมยต้นไม้อีกแล้วคุณ
ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีใบด่างใบสวยงามแบบนี้
แล้วมาตั้งไว้หน้าบ้านนะคุณไม่รอดพ้นเลย
เพราะว่าใบด่างแบบนี้มันมีราคา
จันทบุรีนะคุณมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเห็นเลย
ว่ามีคนร้ายเดินข้ามถนนมามาหน้าบ้านพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
จากนั้นนะยกต้นบอนกระดาษด่าง ออกไปทั้งต้นเลยคุณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มยี่สิบของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านบอกว่าต้นบอนกระดาษด่างเนี่ยนะครับ
ราคาต้นละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพราะมันสวยมากคุณ
สวยจริงผมอยากได้ผมชอบต้นนี้ใบสวย
เขาก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความตำรวจสพเมืองจันทบุรี
ต่อมาตำรวจนะฮะก็ทราบว่าคนร้ายเนี่ยที่ขโมยต้นบอนกระดาษด่างเนี่ย
มีการโพสต์ขายลงในโซเชียลด้วยนะคุณนะ
แหมเอาของคนอื่นไปแล้วเอาไปโพสต์ขายอีก

ล่อซื้อให้ผู้ต้องหานำต้นไม้มาส่ง
และเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนายฉัดชัย
ในวัดอายุ ยี่สิบเก้า ปีทันทีเลยนะครับ
แล้วก็หลักฐานที่พบนะฮะมัดตัวผู้ต้องหาได้
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะที่นายฉัดชัยใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้นบอนกระดาษด่างต้นสวยนี้

นายฉัดชัยจำนวนต่อหลักฐานสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุขโมยต้นบอนกระดาษด่างไปจากหน้าบ้านของผู้เสียหายจริง

ซึ่งปกติที่บ้านขายต้นไม้นานาชนิดอยู่แล้ว
ส่วนไม้ที่หายากและเป็นพันธุ์ที่นิยมต่างหรือคนเล่นเนี่ย
ก็จะมีราคาสูงก็จะโพสต์ขายในโซเชียล
โดยเฉพาะต้นใบด่างแบบนี้แต่ท้ายที่สุดไปไม่รอดถูกจับนะครับ